หายใจไม่หายใจไม่เข้าไม่อยากหายใจเข้า
อยากหายใจออกอย่างเดียวเพราะฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยเห็นขมุกขมัวทั่วกรุงเนี่ยนะคะ ครับ
แล้วอย่างหนึ่งดูสิเช้ามาเนี่ยตื่นมาดูนะ
อากาศมันไม่ได้เย็นมันไม่ใช่หมอก
ตอนแรกตื่นออกมานึกว่ายิ้มเลยหมอกสวยจังเลย

มีแสงพระอาทิตย์ไม่ใช่ใช่ไหม ฝุ่นทั้งนั้นค่ะ ซึ่งวันนี้
สภาพคุณภาพอากาศในกรุงเทพมหานครนี่ติดอันดับโลกนะ
แต่ที่ติดเนี่ยมันไม่ใช่ดีค่ะเพราะว่าเป็นเมืองที่อากาศแย่ที่สุดในโลกค่ะ
สภาพอากาศปิดกระแสลมอ่อนแล้วก็มีอากาศเย็น
ทำให้เกิดฝุ่นเกิดการสะสมตัวได้มากขึ้นนะคะ
หลายพื้นที่เลยอย่างกรุงเทพมหานครนี่วันนี้เห็นชัดนะคะ
โดยกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร
จากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานคร
คือเขาบอกว่าค่าตรงนี้มันจะต้องไม่เกินห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แต่คุณดูสิเป็นหน้าแบบหน้าแย่หน้าบึ้งหน้าบึ้งสีแดงแบบนี้
หน้าบึ้งน่าโกรธนะฮะ ใช่แล้วเขาก็แจ้งเตือนด้วยนะคะ
ว่าช่วงวันที่ สอง สาม สี่ กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ พื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
จะต้องเฝ้าระวังนะเรื่องการสะสมของฝุ่นละออง
เพราะว่าอากาศมันนิ่งอากาศปิด
พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังก็กรุงเทพโซนกลาง
กรุงทนเหนือแล้วก็กรุงทนใต้
อันนี้มันเป็นพื้นที่ท้ายลมด้วยค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขยิบมามาดูภาพกว้างหน่อย

และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เหนือกลางอีสานก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น
ถือว่าสูงสูงที่สุดในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ สองถึงเจ็ด กุมภาเนี่ย
บริเวณประเทศไทยตอนบนก็จะมีฝนฟ้าขนองบางพื้นที่

แต่สถานการณ์นี้ยังคงต้องระวังอยู่นะ
กุมภาเรื่องค่าฝุ่นที่มันเกินมาตรฐาน
ทีนี้คุณผู้ชมเขยิบไปไกลอีก

เขาเป็นบริษัทเทคโนโลยีคุณภาพอากาศ

ก็สำรวจตรวจสอบคุณภาพอากาศทั่วทุกประเทศ

โอ้โหตอนเก้าโมงเช้าที่ผ่านมา

ถูกจัดให้เป็นอันดับที่สามของเมืองที่มีคุณภาพอากาศ
มีมลพิษที่สุดในโลก
โอ๊ยแล้วหลังจากนั้นน่ะดิฉันเข้าไปดูนะ
ตอนเก้าโมงนี่อันดับสามใช่ไหม

นี่ล่าสุดดิฉันเข้าไปดูตอนนี้เลยเนี่ยนะ
เราอยู่อันดับเก้า กรุงเทพมหานครอยู่อันดับ
ซึ่งคำแนะนำก็คือให้สวมหน้ากากแหละ
ใครจะออกไปวิ่งตอนเช้าช่วงนี้ไม่ค่อยแนะนำเลยนะคะ

แล้วคนที่เป็นโรคพวกทางเดินหายใจผู้สูงอายุ

หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องทำกลางแจ้ง